สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

ไปวันเกิดพ่อไงจะให้แต่งอะไรกัน

ขอเสนอข่าวเรื่องนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าตำรวจชุดเก็บกู้
แล้วก็ตรวจสอบวัตถุระเบิดของตำรวจภูทรภาคสาม
หลังจากที่รับแจ้งจากชุดพิสูจน์หลักฐาน
ต้องสงสัยว่าจะเป็นวัตถุระเบิด

ทำให้ทางห้างนะฮะตอนเช้าจะเปิดให้ผู้ประกอบการร้านชั้นหนึ่งถึง
เข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินต้องให้ออกไปทั้งหมดก่อน
กว่าจะตรวจสอบและเก็บกู้เสร็จค่ะ

ก็ยังคงเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ภายในห้าง

ซึ่งขณะเดียวกันตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาก็ให้พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เป็นเซ็นเตอร์หลักของในการบริหารคดีนี้
ขณะเดียวกันด้านพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจเนี่ย
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็ได้ทำการจับกุมพระสันติสุขศรีล้อม
อายุ สามสิบ ปี เป็นพระลูกวัดแสงสว่างอารมณ์อยู่ที่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สอง
จังหวัดขอนแก่นนะคะตำบลดอนฉิมจังหวัดขอนแก่น
ในข้อกล่าวหาว่ารู้ว่ามิได้กระทำความผิดเกิดขึ้นแจ้ง
สืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิดคือแจ้งความเท็จนะฮะนี่ภาษาเขา
ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
และได้คุมตัวไปให้เจ้าอาวาสวัดโนนทันจังหวัดขอนแก่นทำการศึก
เพื่อนำตัวไปดำเนินการตามกฎหมาย
ข้อหาก็คือว่าท่านพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากศูนย์รับแจ้งฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง
มีชายไม่ทราบชื่อโทรศัพท์เข้ามาที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งว่า
จะมีเหตุรอบวางระเบิดเกิดขึ้นภายในโรงแรมที่พื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น
จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับขั้น
และได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ

ตรวจสอบบริเวณโดยรอบอาคารทั้งด้านนอกและด้านใน
รวมทั้งได้สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยละเอียด
ไม่พบวัตถุต้องสงสัยตามที่ได้รับแจ้งแต่อย่างใด
เชื่อว่าชายรายดังกล่าวโทรมาเพื่อสร้างสถานการณ์

จึงให้ชุดสอบสวนทำการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของชายที่โทรมาแจ้ง
จนทราบว่าเป็นเบอร์ของพระสันติสุขศรีล้อม
ทำการสอบสวนนะคะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้โทรศัพท์เข้าไปจริง
เพราะต้องการสร้างสถานการณ์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตื่นตัว
ซึ่งอดีตนั้นตนเป็นทหารมาก่อน
เจริญพรควรจะทำไหม อืมอะไร กันเนี่ยสรุปเป็น
เมื่อวานก็สองลายชัยภูมิกับภูเก็ต
ก็เป็นอันนี้ค่ะ นี่นะคะ มันสนุก ตรงไหน
จับได้นะคะไม่ใช่สนุกไม่ต้องไปเตือนนะคะ
ขณะนี้สถานการณ์ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจะมาทำ

ฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะวันนี้ขนาดแค่จุดประทัด

ฉันไปห้างมาเมื่อกี้เธอเซ็นทรัล
ไปเซ็นทรัลเนี่ยตรงนี้ลาดพร้าวเนี่ย
แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยกำลังจะออกแล้วมีเด็กร้องกรี๊ดเหมือนกับ

คนที่ที่ตกใจคือ
อย่าไปเล่นเสียงดังกันในนั้นนะเด็กนะ

เหมือนกับทำเล่นเกมอะไรสักอย่างนะพี่

มันแค่เสียงสนั่นรัวเนี่ยโอ้โหคุณเชื่อไหมที่โคราช

คือมันมันเป็นโศกนาฏกรรมที่คนยังฝังใจ

เขาบอกว่าเนี่ยมันมีที่

มันสร้างความสะเทือนใจให้กับคนเยอะเหลือเกิน

วันนี้รู้สึกจะเป็นนางโสภาโพทองอายุสี่สิบปี
เขาบอกว่าเขาได้จุดประทัดเพื่อแก้บน
ที่หลานชายเนี่ยที่ป่วยหลังจากที่ไปบวชชีชีพรามมา

ตัวเข้าไปหายแล้วหลานหาย

คนยังคนยังคนโคราชยังภาวะกันอยู่เลย
เขายังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอสมควร

ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่อง

ที่มีรายงานว่านายกิจสดาม่วงแพร

หลบหนีออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพฮะ
จากข้อมูลเนี่ยพบว่านายกฤษดาเนี่ยเป็นผู้ต้องขังถูกจำคุกเนี่ยหกปี

และมีกำหนดพ้นโทษในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้เอง

อีกประมาณสัก สิบเจ็ดวัน อีกสิบเจ็ดวัน อาทิตย์กว่า
แต่ปรากฏว่าหลบหนีออกจากที่คุมขังฮะ
ระหว่างที่ทำงานอยู่ภายในคาแคร์ของเรือนจำ
สำหรับรูปภัณฑ์สันธารของผู้ต้องขัง
เขาบอกความสูงประมาณ๑๖๐เซนติเมตร
มีรอยสักยันต์อัคระรอยหายปลาร้า
บริเวณหัวไหล่ซ้ายและขวารวมถึงแผ่นหลัง
ล่าสุดครับอธิบดีกรมราชธรรมก็เปิดเผยว่า
นักโทษชายกิจสดาม่วงแพรเนี่ยผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้หลบหนีในการควบคุมภายในเรือนจำ
แต่เป็นการหลบหนีออกจากร้านคาแคร์ฮะ
ซึ่งร้านคาแคร์เนี่ยเขาไว้ทำอะไร
ในขณะที่ผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ

ฝึกอาชีพเพื่อที่ว่าวันหนึ่งคุณพ้นโทษไปแล้ว
คุณจะได้มีอาชีพมีสัมมาอาชีพ
หรือแบบว่าไปสมัครงานอะไรได้
เขาก็บอกว่าสำหรับนักโทษเนี่ย

ต้องฝึกวิชาชีพเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว
ซึ่งร้านคาแคร์แห่งนี้นะฮะก็ให้บริการล้างรถเจ้าหน้าที่
ญาติผู้ต้องขังผู้ต้องขังฝึกอาชีพทั้งหมดสิบราย
แบ่งเป็นสองชุดก็คือเอาจริงนะ มาฝึก
เหลืออีกสิบเจ็ดวันอยู่มาตั้งหลายปีเหลืออีกสิบเจ็ดวัน

แล้วก็ ฮะ หรือมันเป็นโอกาส เห็นโอกาส

ก็เขาบอกว่าอาทิตย์ที่หลบหนีไปทำงานล้างรถที่เนี่ยมา
มาแล้วแปดเดือนเหลืออีกสองสัปดาห์ก็จะพ้นโทษแล้วอะ

กรมราชธรรมก็ได้ประสานขอกำลังตำรวจ
สนประชาชื่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็นำกำลังเนี่ยปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยอย่างเร่งด่วนนะครับ
ในขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐนะฮะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
ใกล้ชิดเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายไปอย่างเร็วที่สุด
ทั้งนี้การที่ผู้ต้องขังหลบหนีระหว่างคุมขังนั้น
ถามว่าเขาถามว่าที่จริงเนี่ยเหลืออีกแค่สิบสี่วัน
อดทนมาพันวัน พันกว่าวันนะฮะปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
อดทนมาเหลืออีกสิบสี่วัน
เขาบอกว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนี

ให้ที่พักอาศัยจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

จึงขอความร่วมมือจากหนึ่งญาติพี่น้อง

แล้วก็ผู้ต้องขังเนี่ยเกลี้ยกล่อมขอให้เข้ามอบตัวซะ
เพราะว่าจริงแล้วอีกสิบสี่วันคุณก็จะเป็นอิสระอยู่แล้ว

แล้วก็ผู้ใดพบเห็นเนี่ยก็สามารถแจ้งเบาะ
ที่เรือน จำพิเศษ กรุงเทพโทรศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ต่อหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์อีก ยาวเลยแหละ
หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ที่

ไม่หรอกก็แบบว่าคงอยู่ในช่วงที่กำลังล้างรถนะนะ

จะออก แล้ว นี่ คือนี่คืออยู่นอกห้องอยู่นอกเรือนจำแล้ว ก็ นั่นแหละ เขาก็ให้ใช่
เอามาทำตามร้าน เนาะแต่อีกสิบสี่วันเองอะ แต่ก็เรา
ได้นี่ต้องเริ่มนับใหม่หมดระบวกเพิ่ม

เพิ่มโทษ ด้วย ใช่ไหมโทษหนีก็อีก แน่นอนอะ แน่นอน อะเออ โทษหนีไง ฮะ อืม

เราต้องมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยนะคะ
ที่เป็น ไวรัสโคโรนา
ซึ่งก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบสาม รายกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมควบคุมโรค
แถลงความคืบหน้าสถานการณ์โรคปอดติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ป่วยยืนยันนะว่ามีผู้ติดเชื้อนี้นะคะ

ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอายุ ห้าสิบสี่ ปี

ก่อนที่เมืองเขาจะปิด ใช่โดยผู้ที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยว จะถูกปิด
ชายชาวจีนรายที่ยี่สิบสองที่ได้แถลงไปก่อนหน้านี้
ก็มีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังไข้อยู่ทุกวัน
พบว่ามีไข้จึงจะต้องนำออกมาอยู่ในห้องที่แยกโรค
ที่สถาบันบำราชนราดูนนี่แหละค่ะ
เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งผลของการตรวจออกมาในวันที่แปดกุมภาพันธ์
ก็พบว่ามีเชื้อไวรัสโคโรนาแน่นอน
ซึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดนะตอนนี้ก็สามสิบสามราย
กลับบ้านไปแล้วสิบเหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
โดยภาพรวมอาการดีขึ้น
หลายรายเนี่ยนะคะพร้อมให้กลับบ้าน
แต่ว่ามันก็ติดเงื่อนไขนะที่วางเอาไว้สูงมาก
คือว่ามันก็ต้องเช็คก็ต้อง ไม่ให้กลับ
ไม่ให้ เยอะ มาก มันต้องอยู่อย่างเงี้ยอะไม่เป็นไรต้อง ใจเย็นๆต่อไป มันต้อง อย่างนั้นอยู่แล้วพี่อืม
ทางด้านนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์นี่นะคะเปิดเผยข่าวดีค่ะ
ว่าผู้ป่วยจีนคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ได้ออกมาจากห้องแยกโรคแล้ว
ซึ่งผลของการจากที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเป็นลบ

ตอนนี้รอดูอาการอื่น
ส่วนผู้ป่วยเจ็ดรายเนี่ยนะคะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วก็สถาบันโรคสวงอกก็มีอาการดีมีอาการแบบว่าไม่รุนแรง
แล้วก็มีอีกหนึ่งรายค่ะผลการตรวจลบเช่นกัน
ก็เลยทำให้อาจจะเป็นรายที่สิบเอ็ดแล้วก็รายที่สิบสองนะคะที่อาจจะได้กลับบ้าน
ส่วนเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามผู้เข้าเกณฑ์หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยนะฮะเขามีการเตรียมห้องแยกโรคหอป่วยแล้ว
ดังนั้นเนี่ยรองรับเอาไว้เนี่ยพอสมควรค่ะไม่ต้องห่วง
ส่วนผู้ป่วยประมาณ สามสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ปีในอายุประมาณนี้นะ
รายงานเบื้องต้นเนี่ยนะคะอาการเนี่ยก็ทรงๆตัวอยู่คนที่มีอายุอยู่ประมาณ นั้น นี่เป็น

ด้านสำนักงานชินหัวนะคะเขารายงานระบุว่าคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีน
ก็เปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ก็ยืนยันผลแล้วนะคะเพิ่มขึ้นเนี่ยมาอีก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดราย
ซึ่งคณะกรรมการระบุว่าในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีรายงานผู้ป่วยต้องสงสัยเพิ่มขึ้นมาอีก สามพันห้าร้อยสามสิบหก ราย

ต้องสงสัยก็ยังตั้ง สามพัน กว่าคน
ผู้ติดเชื้อนี่มีอาการหนักนะฮะเพิ่มขึ้นมาแปดร้อยสี่สิบเก้าราย

เมืองจีนทั้งนั้นตอนนี้แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อที่ได้รับการรักษาจนหายไปแล้ว
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ไปเพียงแค่เจ็ดร้อยสิบหกราย

ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะในประเทศจีนเนี่ย
ที่ได้รับการยืนยันผล มีอยู่ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด ราย
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะคือ หนึ่งพันสิบหก ราย
นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ที่เขาบอกว่าอยากจะเข้ามาเทียบท่าที่แหลมชะบัง
เพราะเขาไปมาหลายท่าแล้วนะทุกท่าไม่ให้เข้าหมดเลย

ก็ได้ สองพัน กว่าคนได้ติดต่อขอจอดเทียบท่านะคะ
ที่ท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
แต่ว่าไทยยังไม่ได้มีการตอบการอนุญาต
ซึ่งก่อนไทยก็เป็นฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็ไม่ไม่รับเหมือนกัน
ปรากฏว่าทางบริษัทดังกล่าวได้มีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ย ว่า
เขาก็เลยหาลือหารือกันนะคะเนี่ยดูสิ
คนที่ติดอยู่นั้นก็แบบรอความหวังกันไปนะ
ว่าฉันจะได้ขึ้นท่าหรือยังเนี่ยฉันจะได้ขึ้นแผ่นดินไหม
นี่ยังดีที่ให้ออกมาข้างนอกเอาอย่างนี้
เขามาจากไหนอะ พี่ตอนนี้มันมีเรือสำราญเยอะ
มันแวะไปเรื่อย มันแวะไปเรื่อยไง มันแวะไปเรื่อย
จริงนะมันต้องไปจบที่ ฮ่องกงหรือยังไงสักอย่างหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าญี่ปุ่นนะเห็นไหมฮะเรือสำราญ

เพราะว่าตอนนี้ปรากฏว่าผู้ที่เป็นไวรัสโคโรนาเนี่ยเยอะ
พี่รู้ไหมตอนที่อยู่เรือสำราญคนเขาถามเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไง
เขาใช้ชีวิตอยู่กันไม่ใช่จะออกมาเดินเพ่นพ่านได้นะฮะ
ทุกคนจะอยู่แต่ในห้อง แล้วในหนึ่งวัน ต้องอยู่ในห้องนั่นแหละ
คุณมีโอกาสออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงระเบียงได้หนึ่งชั่วโมง

เพื่อความปลอดภัยทุกคน เพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นถึงลำที่อยู่
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ไอ้ลำนี้ถามว่าทำไมคนไทย
ยังไม่ให้เข้าด้วยมนุษยธรรมเขาบอกว่าเราก็ไม่ได้ไร้มนุษยธรรม
คืออย่างที่วันนี้คือ รองนายก ก็นี่ไง คุณอนุทินน่ะคุณอนุทินเขาบอกมาอย่างนี้ไงว่า
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสบายใจของประชาชน
จะไม่อนุญาตให้เรือจากฮ่องกงมาจอดเทียบท่าในไทย
เนื่องจากสถานการณ์ ไวรัสอันนี้เนี่ยยังต้อง เฝ้าระวังการ แพร่ ระบาดเขา เขาจะ ไปไหน

เดี๋ยวก่อนมันจะต้องรู้สึกว่ามันจะต้องจบที่ฮ่องกงหรืออะไรไหม

คือเขาบอกเอาง่ายเลยก็แบบว่าตอนนี้สื่อหลายสำนักเนี่ย
ว่าเรือสำนานเวสเตอร์ดัมของบริษัทฮอลแลนด์อเมริกาไลน์เนี่ยนะฮะ

ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมาจอดที่แหลมชะบังเราแล้วล่ะ
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเขายันนะฮะ

ณสถานการณ์อย่างนี้ส่วนใหญ่ทุกประเทศปิดหมดด้วยซ้ำไป
แม้กระทั่งเขาบอกว่าบางทีปักกิ่งตอนนี้ห้ามเข้าห้ามออกแล้วด้วย
ปักกิ่งตอนนี้ปักกิ่งห้ามเข้าห้ามออกแล้วนะครับ
เขาบอกว่าไอ้เรือสำรานตรงนี้คือมันเทียบท่าไม่ได้หรอก
หนึ่ง มันมี มัน คือต้องปฏิเสธไม่ให้จอดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยของเรา
ไต้หวันเองญี่ปุ่นเองฟิลิปปินส์เองเขาประกาศมาตลอดใช่ไหม
ปุ่นเราถึงเห็นคาอยู่ตรงทะเลเข้าไม่ได้
ทุกคนตอนนี้กำลังกังวลถึงการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ย นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงก่อนตีหนึ่งวันอังคารที่สิบเอ็ดก็คือเมื่อตีหนึ่งของเมื่อคืนนี้
นายอนุทินชาญวิรกลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไทยเนี่ย
สั่งการไม่อนุญาตให้เทียบท่า โดยที่ไม่ได้อธิบายใดๆเพิ่มเติม
อันนี้คือ สิ่งที่คุณอนุทินเขาบอก นะฮะ แค่นี้อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าไอ้เรือลำนี้อย่างที่พี่ม้าบอกตั้งแต่ต้น
ภาพันธ์ เรือนี้อยู่บนทะเลมาสิบวัน สิบวันแล้ว
ท่าแรกคือเราเนี่ยเหรอ แหลม ฉบังเออ ก็คือออกมาจาก ฮ่องกงนะครับแล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดตอนนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน อื
ไม่ ไม่รวม ลูกเรือ ด้วยนะ แปดร้อย ผู้โดยสารหนึ่งพันสี่ร้อย ลูกเรือเนี่ยนะฮะ ลูกเรือเนี่ยแปดร้อยสองคน โดยในจำนวนนี้มี หก ร้อยแปดสิบเจ็ด คนที่เดินทางต่อจากการล่องเรือเที่ยวก่อน อะ พันสองสองสองพัน
โดยมีกำหนดการเดินทางไปไต้หวัน
กำหนดของเขาเนี่ยไปไต้หวันและกลับไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นฮะ
ก็วนอยู่ตรงนั้น ฮ่องกงไต้หวันลงมาญี่ปุ่นถูก
ความจริงไม่มีแพลนจะมาเมืองไทย

ไม่ได้อเมริกาเหรอ

คือง่ายๆคุณคิดดูแล้วกันว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยจุดหมายปลายทาง
จะไปจบที่โยโกฮามาวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้น ไม่มีประเทศไหนรับ อืม มันลอย

แล้วก็ไปจบสิงคโปร์แล้วจากสิงคโปร์ก็กลับอย่างเงี้ย
ไต้หวันนี่อยู่เหนือญี่ปุ่นขึ้นไปอีกใช่ป่ะ ใช่
นะฮะเขาบอกด้วยแต่มันจะไปจบที่โยโกฮาม่า ที่ประเทศญี่ปุ่นอ่าอ่าอ่า
ซึ่งตามแพลนกำหนดเดิมไปจบวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ไทยของเราความจริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
อย่างที่บอกว่ากำหนดเนี่ยเดินทางไปไต้หวัน
กลับไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่โยโกฮาม่า

คือด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับ
ทำให้ทางการไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นปฏิเสธมาแล้ว นั่น
ไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรม

ทางการไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาปฏิเสธไม่ให้เรือสำราญเลยเนี่ย

ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังถูกกักอยู่ที่
มากของประเทศญี่ปุ่นอยู่เลย นะฮะทางบริษัทฮอลแลนด์อเมริกาไลน์เนี่ยพยายามขอให้เรือเนี่ยได้จอดเทียบท่า
ฟิลิปปินส์ตอนแรกจะไปจอดเทียบท่าฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็ปฏิเสธ นะฮะแล้วก็ไอฮอลแลนด์อเมริการาย
เนี่ยก็โพสต์ข้อความบนเพจเฟซบุ๊คของตัวเองว่า
เรือลำนี้จะไปเทียบท่าที่แหลมชะบังของไทย
อยู่ดีก็มีแพลนว่าโอเคฟิลิปปินส์ไม่ให้ปุ๊บ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเทียบท่าที่แหลมชะบังของไทย
นั่นแหละโดยจะเป็นการสิ้นสุดการเดินทางแล้วฮะ

เอาล่ะไม่ได้จบที่โยโกฮามานะ

โดยจะเป็นการสิ้นสุดการเดินทาง
แล้วก็ผู้โดยสารเดินทางต่อไปยังก็คือลงปุ๊บ

เพื่อกลับมาตุภูมิหรือบ้านเกิดของตัวเอง

จะคืนเงินทั้งหมดค่าโดยสารทั้งหมดพันกว่าคนเนี่ย

ซึ่งจุดหมายปลายทางของเขาไปจบที่โยโกฮามะ

แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือในที่สุด
วันนี้เราก็ต้องแสดงความความชัดเจนว่า
มันร้ายแรง พอตัว ซึ่ง ไม่ได้นะมันคุมไม่ได้
ก่อนหน้านี้คำถามคำถามหนึ่งฮะ
คำถามคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้น
มันแพร่กระจายทาง ละอองทางอากาศได้ไหมฝอยละอองทาง
อากาศคิดถึงฝอยละอองทางอากาศออกไหมครับ
โดยมีการอ้างอิงมาจากสำนักข่าวชินหัวนั้น
วันนี้นะฮะทางประเทศจีนนักวิจัยโรคติดต่อ
ของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของจีน
เขาเปิดเผยว่าปกติอย่าปล่อยข่าวตื่นตนกกันเลย
แค่นี้ก็ตกอกตกใจกันพอสมควรแล้ว
มันซีเรียสไหมมันซีเรียสพอสมควรนะครับ
เขาบอกปกติเนี่ยไวรัสโคโรนาเนี่ยไม่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานนะฮะ

และขนาดนี้ไม่พบหลักฐานหรือร่องรอยว่าไอไวรัสตัวใหม่เนี่ย
สามารถถ่ายทอดได้ผ่านทางอากาศ

แต่ตอนนี้ไวรัสโคโรนาติดต่อกันผ่านทางละอองการหายใจจริง
ไอจาม น้ำมูก น้ำลายใช่ไหม ละอองการ หายใจ นะฮะ
แล้วก็การสัมผัสต้องยอมรับวันนี้ไอไวรัสโคโรนาติดต่อ
แน่หนึ่งการหายใจการสัมผัสคุณติดต่อกันได้
อีกทั้งโดยปกติเนี่ยไวรัสจะติดต่อนะฮะถึงกันเนี่ยในระยะเท่าไหร่รู้ไหม
อย่างที่พี่หนุ่มกัญชัยเคยบอกตั้งแต่ต้น
เมตรฮะไกลนะพี่
หมายถึงว่าคุณอยู่ หนึ่งถึงสอง เมตรคุณก็มีโอกาสติดนะ
เอาจริงนะฮะเขาก็บอกว่าทางนักวิจัยเนี่ยเขาบอกเลย
แนะนำให้ประชาชนเนี่ยวันนี้ผ้าเช็ดหน้าคุณเตรียมไว้เถอะ
ผ้าเช็ดหน้าคุณเตรียมไว้เถอะนะฮะมือหรือแขนปิดปากแล้วก็จมูก
เมื่อไอหรือจามเนี่ยเพื่อป้องกันละอองแพร่กระจายจากคนสู่คน
ในขณะเดียวกันเขาบอกที่ลอตเต้ลอตเต้ที่ห้องที่เกาหลี ปิด
ปิดเลยแค่มีคนจีนไปดูหนังอะ
แค่เขารู้ว่าคนนั้นเป็นไวรัสโคโรนาเขาปิดไปเลยพี่
แล้วทำการ ซึ่งที่จริงมันก็จะหายไปในภายในห้านาทีแหละใช่ไหม
คือเกาหลีเขาเซฟมากคือเขาปิดเลยเขาปิดเขาปิดเขาปิดล็อตเต้ไปเลย
หรือเขาบอกว่าคนนี้ไปนั่งอยู่ในโรงหนังมาก่อน
เขาปิดเพื่อทำความสะอาดเพื่อเพื่อเพื่อฆ่าเชื้อโรคหมดเลย
เขาบอกว่าผู้ให้บริการรถไฟของจีน
เพราะว่าจีนนี่เป็นต้องใช้รถไฟซะส่วนใหญ่ถูกต้องไหมฮะ

แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคบนรถไฟ
คือรถไฟของเมืองจีนบางทีมันจะมีเตียงนอน

ด้วยการระบบฆ่าเชื้อแบบอุณหภูมิสูง
จะต้องใช้ความร้อนเนี่ยอุณหภูมิสูงเนี่ย
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย

รวมถึงการฆ่าเชื้อโรคบนเตียงนอน
ผ้าม่านก็ยังต้องฆ่า นะฮะ ค่ะ
หรือเขาบอกหมอนรองศีรษะก็ยังต้องฆ่า
ผ้าปูถี่นอนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง

อันหนึ่งปักกิ่งเสี่ยงไฮ

เกาลูนในฮ่องกงก็ต้องทำความสะอาด

อย่างทางนายกก็บอกว่าก็ให้ช่วยเหลือ
ตามอาหารและตามหลักมนุษยธรรมต่อ

มันก็ต้องไม่ว่าบังคับเราว่า

ก็ต้องปลายทางเขายังไม่เอาปลายทางคือโยโกฮาม่า โยโกฮาม่า
ปฏิเสธแล้วเราไม่ใช่ปลายทางไงเอาพูดพูดให้รู้เรื่อง ญี่ปุ่นไม่มีทางรับนะ ณตอนนี้คือ
ไม่ให้คือไม่ให้เทียบแผ่นดินก็คือให้ให้ลอยให้ลอย ลอยอย่างนี้ได้แต่เหยียบแผ่นดินไม่ได้ โยโกฮาม่าก็ลอยอย่างนี้ ก็อยู่ที่ท่าเทียบ

คือเอาง่ายขึ้นมาเหยียบบนแผ่นดินไทยไม่ได้
ห้ามลงมาจากเรือ นึกออกป่ะบอกท่าเรือปุ๊บ

แม้กระทั่งกฎการอยู่บนเรือรู้สึกเมื่อวาน

แม้กระทั่งเขาบอกแต่ละห้องมันจะมีระเบียงตัวเอง
คุณก็ไม่ได้สามารถจะออกมาจากระเบียงได้ตลอดเวลา

ทำให้เกิดความทุกข์ยากมากมายเลยทีเดียว

คือหกสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นร้อยยี่สิบกว่า

แปลว่าถ้าเขาอยู่รวมกันอย่างนั้นเขาก็จะติดเรื่อย
มันก็ฟักตัวไปคนไปอีกคนนึงน่ะมัน

เพราะว่าเขาอยู่รวมกันมาก่อน มันก็ต้องเป็น

ถ้าไม่ให้ออกจากห้อง ถ้าเกิดมีเคสมีเคสหนักก็ทำไงคะ?

มันไม่เคยเกิดขึ้น มันก็

หมอต้องใส่ชุดรัดกลุ่มอันนั้นเหมือนพยาบาล

คือออกมาแล้วแล้วกลับเข้าไปก็ไม่ได้

เพราะก็มันก็มั่นใจว่าบนนั้นมันมีคนป่วยอยู่

อย่างที่เราเคยเห็นสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

มีผู้ติดเชื้อทะลุยี่สิบกว่า
เราก็ไม่รู้ว่าผู้ติดเชื้อที่วันนี้เจอแล้วเนี่ยยี่สิบกว่า

ละพันกว่าคนมันต้องมีคนสักคนเป็นบ้างอะเนาะ

จาก หกสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล่าสุด

เรายังมีผู้ที่แบบว่าโดนกักบริเวณอยู่อีกหลักร้อยนะ

ว่าดูอาการอีกห้าหกร้อยคน
อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งแท็กซี่

ไอ้คนที่ครอบครัวคนแท็กซี่

มันแค่ไอใส่กันจามใส่แค่

เป็นการลงโทษของธรรมชาติจริงนะ
ที่เป็นไวรัสที่เรายังเอาชนะไม่ได้

ว่าสิบสี่วันในการฟักตัว

เขาประกาศว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทันที

หา หา วัคซีนรักษาได้แล้วเหรอ?

มันมีโคโมโซมที่ใกล้กับอะไรมากที่สุด

แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจะ ยกเลิกได้ ยกเลิกได้

เขาชื่อคุณนัทธพงศ์นะคะ
แก้วม่วงแก้วพ่วงเนี่ยนะคะได้โพสต์ภาพญาติตัวเอง
นั่งนั่งข้างพิซซ่าสามถาดโอ้ยสงสาร

ทั้งที่ซื้อของมาแล้วเขาเป็นคนซื้อ
โดยเจ้าตัวระบุว่าสั่งอาหารและไม่รับผิดชอบ
ในสิ่งที่ตัวเองสั่งจะสั่งทำไมครับ
สงสารพวกผมเถอะเงินไม่ใช่น้อย

ชีวิตครูฝึกสอนที่ยังไม่ได้เงินเดือน
ผมไม่ผมไม่ใช่ผมแต่เป็นคนในครอบครัว

แชร์ออกไปแล้วก็มีคอมเมนต์แสดงความเห็นใจ

ล่าสุดเขาบอกว่าเจ้าของโพสต์เขาบอกว่า
ขอบคุณพี่น้องครับทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ
ตอนนี้เรื่องเคลมประกันผมทำเรื่องเคลมประกันเสร็จไปแล้ว

ผมไม่สามารถจะแจ้งเลขบัญชีตามประสงค์ของพี่ๆน้องๆได้

ขอขอบคุณที่อยากช่วยตอนนี้รออนุมัติเงิน
รออนุมัติที่บริษัทแกรปเนี่ยจะให้เงินเขาหรือเปล่า
ว่ารับเงินคืนเพราะเขาเอาตังค์ออกไปก่อนใช่ไหม

ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆที่เห็นใจนะครับ

ชั่วโมงบางทีกูกินลูกชิ้นแล้วอิ่มแล้วไม่เอาแล้วดีกว่า

โทรถามเขาแล้วว่าแบบของมาหรือยังถ้าเกิดของมาเราก็ต้องรับผิดชอบ

วันนี้คนเรามันจะรับผิดชอบทุกคนไหมล่ะจำ
แต่ส่วนมากคือที่เห็นหลักคือไม่รับโทรศัพท์
ติดต่อไม่ได้ หายไปเลย อ๋อ หายไปเลย เขาไม่แชร์โลไว้เหรอ แต่วันนี้ เราต้องคิดเหมือนประมาณ
จะเอาเราให้ ให้มาส่งให้ความสะดวกสบายกับเราในการกินข้าวแล้วอะ

ถึงเวลามันมีผลข้างเคียงกลับมาทันทีนะ
แกรปสะดวกสบายไหมในที่สุดการไปกินข้าวร้าน
มันก็ปลอดภัย มันก็มีการ เกิดขึ้น เหมือนกัน E-banking เป็นไง แฮกกัน หายไป เราก็อย่าใส่ตังค์ไว้เยอะดิ
บัญชีฟิกแม่ก็จะ
วันนี้บัญชีฟิกก็หายกันไปเยอะแล้วนี่
สมัยนี้มันก็ นานาจิตตัง
ช่วงหน้าหมอตำแยเถื่อน

เกิดอะไรขึ้นที่เขาทำคลอดทารกเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง

คุณม้าผ่านเป็นเจ้าเพศมากี่รอบแล้วฮะ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานเพิ่งบานเบญจเพสโอ้ชื่อคุณบานเบญจเพสได้เยอะดีเหมือนกันนะฮะ
กี่ครั้งนะผ่านมาหลายครั้งแล้วเบนเจอร์เพศคุณไอ้ม้า
นะ ฮะ ยังสิเพิ่งสอง เกือบสาม ไม่เบญจเพสมันต้องยี่สิบห้าแล้วอะไรนะ
ห้า บางคนเขาบอกเบญจเพศทุกวันนี้เบญจเพศมันไม่ใช่เข้า ห้าสิบ
ยี่สิบห้าบางคนยี่สิบห้าแล้วดี เบญจเพสบางทีเข้ายี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกมันจะบวกลบปีนึง
แล้วก็ต้องไประวังตอนเอออะไรวะตอนสามสิบมันก็อะไรที่ทุกปีที่ลงท้ายสี่ห้าเนี่ยต้องระวังกันทุกอย่าง
นะ เขาบอกว่า ไม่รู้ ก็ไปทำศัลยกรรมสิ ก็จะไปให้เลือดตก ยางออก อ้าว อ๋ อ

เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวเตรียมจัดรายการจะไปทำตาแล้วจะไปทำตาแล้วไกลละนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะได้มีโพสต์ข้อความประกาศตามหาตัวญาติของชายหนุ่ม
ซึ่งอายุยี่สิบห้าว่ะพี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันที่หกกุมภาพันธ์ อ่า
ตนเองมีอู่ซ่อมรถแล้วก็ห้องเช่า ตั้งแต่มีนายเอกชัยอายุ ยี่สิบห้า ปีจมน้ำตาย
ทำให้แทบไม่มีใครยอมเช่าห้องเลย มีคนตายไม่มีใครยอมเช่าห้องเลย
เนื่องจากมีชาวบ้านแล้วก็หลานตนเห็นว่ะ

นอกจากนี้ในช่วงกลางดึกเนี่ยแถวนั้นทำไมถึงไม่กล้ามีคนเช่าห้อง
มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะเขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนวิญญาณชายคนดังกล่าวเนี่ย
มานั่งบริเวณโต๊ะหลังอู่ แล้วก็คืออู่กับห้องเช่ามันติดกันถูกต้องไหม
เหมือนอู่กับห้องเช่ามันอยู่ด้วยกันน่ะนะฮะแล้วก็ตอนคืนปุ๊บกระโดดน้ำ ตุ้ม
ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ย จะอยู่ไหมล่ะ
จะเล่นทำไม ซึ่งไม่ต้องเล่นน้ำ
ซึ่งเจ้าของห้องเช่าเองเขาคงไม่มานั่งเล่าเพื่อไม่ให้มีใครเช่าหรอก
นึกออกไหมล่ะ เขาบอกว่าเรื่องเนี่ยมันทำให้แบบไม่มีใครกล้าเช่าอ่าถูก
กลางคืนรู้เลยว่า วิญญาณผู้ตายมานั่งบริเวณที่โต๊ะหลังอู่
หลังอู่คิดถึงอู่ซ่อมรถมันก็จะมี ที่นั่งเล่นอะไรเงี้ย นะ ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บทุกวันกระโดดน้ำทุกวัน กระโดดน้ำตายมาแล้วห้าวันเนี่ย
ลักษณะที่คนเห็นเหรอลักษณะเป็นยังไงรู้ไหมเขาบอกเป็นเงาดำฮะ
ประกอบแม่เอฟเฟกต์มาก็ไม่ใช่หมาจะหอน หมามันทำไมพร้อมใจเห่าหอน
ขนาดนั้นเอาตรงๆผมเป็นเจ้าของที่เองผมยังพูดได้คำเดียวมันไม่ปกติ
มันไม่ปกติแล้วเป็นอย่างนี้มาห้าคืนติดแล้วมีชาวบ้าน หลายคน หลานตัวเอง
หลานแท้ตัวเองก็เห็นอีกทำให้ตนเองเนี่ยจึงต้องนำเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย
ถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปห้องเช่าเราไม่มีคนเช่าแน่นอนเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ย
ช่วยกันหาวิธีแก้ ล่าสุดนะฮะทุกคนก็อ่านกันไปทางแม่แล้วก็ญาติญาติของนายเอกชัยอายุยี่สิบห้าปี
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาปรากฏตัวก็คิดว่าเขาอยากให้ญาติมารับศพเขานั่นแหละ คือยังไม่มี ใครมาติดต่อรับศพ อืม อ้าว
เมื่อวานนี้ทางญาติแล้วก็แม่ของนายเอกชัย

เขาก็เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยแล้ว
โดยแม่เขากล่าวว่าลูกชายตนเองเนี่ยจมน้ำตายบริเวณดังกล่าว
ด้วยสาเหตุอะไรรู้ไหมฮะวิ่งหนีตำรวจ

เพราะในตัวเนี่ยมีสิ่งผิดกฎหมาย
เขาก็ถึงบอกว่าเหมือนกับกระโดดกระโดดน้ำไปตายเองอะ
สิ่งที่เขาที่คน คือจะกระโดดหนี กระโดดหนีตำรวจ
ถูกแล้วก็กระโดดไปตายเอง

หลังจากลูกชายจมน้ำตายไปก็มีชาวบ้านร่ำลือว่า
โอ้โหวิญญาณลูกชายเนี่ยเฮียนมาก

ตนเองเมื่อรู้ข่าวปุ๊บ
วันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือนิมนต์พระ
วัดปากเข้าสารเหนือเนี่ยสี่รูป

เพราะว่าตลอดระยะเวลา สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย
วิญญาณของลูกตัวเองยังวนเวียน
ยังวนเวียนในพื้นที่ดังกล่าว
วันนี้เพื่อ ความสบายใจก็อยากจะมารับลูกกลับบ้านหายัง
แล้วก็จะเผาศพลูกในวันพรุ่งนี้
เพื่อให้วิญญาณลูกเนี่ยไปสู่สุขติก็เนี่ย
ที่เมื่อกี้เชิญเห็น ไหมเอา ไปตั้งก็คือเรียกเขาแล้วก็เอาขึ้นรถ มา ส่ง

กระโดดทุกคืนชาวบ้านเขาบอกกระโดดทุกคืน
คือย้อนไปคือเขายังไม่ยังไม่อยากตายยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย
มีพี่มี ใช่จริงคือทำซ้ำเหมือนกับว่า
วิญญาณยังวนเวียนอยู่ทำสิ่งที่ก่อนตายเป็น
เพราะว่าตัวเองยัง ยัง เออ พระพระบอกว่า ยังไม่รู้ว่าตัว เองตาย ใช่ไหม

แล้วเห็นคนวิ่งตัดหน้ารถแล้วชน

เพราะเขายังไปไหนไม่ได้

อย่างที่พี่พูดก็ถูกแต่เขาบอกอันนี้เชื่อว่า

ใส่ทำไมล่ะไม่เอาสิ
เขาเพิ่งมีแม่เขาเพิ่งมารับเขาไป

นะฮะ ฉันจะบอกตำแยล่ะ

มีคนร้องเรียนมากขนาดไหน

ทุกๆเรื่องเนี่ยนะรวมๆแล้วเนี่ยนะคะที่คนกดไปนะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเภท นะคะ
เรื่อง แล้วก็มีการแก้ไขให้ด้วยนะจ๊ะ อือหือ
ไม่ใช่ร้องร้องเรียนไปแล้วแล้วทำเพิกเฉยนะแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ

เหลือแล้วได้ดำเนินการแค่ สามพัน

อยากรู้ไหมว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
มันมีทั้งหมดในห้าอันดับกันเลยนะ
ที่แบบว่าคนเนี่ยนะชอบร้องเรียนกันมากเนี่ย
อันแรกนี่นะคะเหตุของความเดือดร้อนที่เกิดความรำคาญ
อย่างเช่นอาจจะเป็นแบบว่า มาบิดมอเตอร์ไซค์เป็นแปลนแปลนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณแม่คือหนึ่งในนั้นที่เคยโทรไป
ฉันไม่เคยโทร ฉันไปบอกเขาไปเลย
บอกคุณสาไปเลยคุณสารวัตรไปเลย
คุณสาคุณสานะคุณสารวัตรเนอะ
มีคนแจ้งเนี่ยสองหมื่นกับแปดร้อยสิบ
ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขไปแล้วนะ
กว่าเนี่ยก็เหลือแบบดำเนินอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสาม เรื่อง
เรื่องไฟฟ้านี่นะคะก็โดนรับแจ้งมากเลยเป็นหมื่นเลยนะ
ปัจจุบันก็แก้ไขไปแล้วตั้ง เก้าพัน กว่าเนี่ย
ตอนนี้ก็เหลือดำเนินการเองห้าร้อยหกสิบหกเรื่อง
นะค่อยๆแก้ไปนะก็ยังดีนะ
เรื่องที่ทำผิดในที่สาธารณะ
อย่างที่เราเคยอ่านข่าวแบบว่าต่างนะ
ไปแบบอนาจารย์ไปอะไรนู่นนี่นั่นต่างนานา
หรือไปเมากลางกันอยู่ตามสาธารณะเนี่ย
ก็มีคนแจ้งไป เก้าพัน กว่าเรื่องแก้ไขได้นะ
ไป แปดพันแปดร้อยหก สิบเจ็ด เรื่องแก้ไขได้ก็เหลืออยู่อีกประมาณสักห้าร้อยยี่เอ้า โอ้ ดี
ก็ยังแบบว่าพยายามแก้ไขอยู่ คือ แบบว่า เกิน ครึ่ง
มันก็ยังแบบว่าไปซุ่มกันอยู่ยังไม่ยอมเลิก
เรื่องอันดับที่สี่นะฮะก็คือปัญหาจราจร
ก็มักจะมีคนไปแบบว่า แจ้งกันไปประมาณ หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรื่องเนี่ย
แต่ก็ดำเนินการแก้ไขไปแล้วเหลืออยู่แค่ประมาณแปดร้อยสี่สิบสองเรื่องแค่นั้นเอง
ขยะเนี่ยเด็ดสุด มีอันดับห้าเนี่ยมีคนเนี่ย อันดับห้า
แจ้งไปเรื่อยเลยนะตั้ง หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เรื่อง
คุณรู้ไหมคะเขาทำได้ทั้งหมดเนี่ยนะ
เหลือแค่สิบแปดเรื่องเท่านั้นที่ยังคาอยู่เด็ดไหม

ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรก หมายถึงว่าไม่น่าเชื่อว่าคนจะ ใหญ่พี่
เราไม่เคยเจอสิเรา ไม่เคยพี่โดนเหรอ

เสร็จแล้วเนี่ยถนนเถอะไปเนี่ย
ก็คือเพชรบุรีก็คือประตูน้ำยาวเลยใช่ไหมตรงนั้น
ฝั่งนู้นฝั่งอีกข้างหนึ่งของคลอง

แล้วมันก็วิ่งตั้งแต่แบบว่าขายข้าวมันไก่

แล้วก็วิ่งแปลนเนี่ยไปจนถึงไอ้ที่แบบว่า

ระยะตรงนั้นน่ะเออก็ถนนเพชรบุรีทั้งนี้

ส่วนหมอตำแยที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรัสเซีย

สามีภรรยาคู่หนึ่งก็จ้างหมอตำแยมาทำคลอดลูก
มาทำคลอดลูกชายที่บ้านเมืองโวโนเรสที่ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะ
ทีนี้เขาก็รอคอยให้คลอดออกมาอย่างสมบูรณ์
ปรากฏว่าหมอตำแยเนี่ยทำให้ขาทั้งสองข้างของเด็กชายหัก
หักคาพุงหักคาท้องเนี่ย
ทางออกมาด้วยนะฮะจนเป็นสีม่วงดำ
แล้วนางก็ยังไม่หยุดนางพยายามจะเปลี่ยนท่าของเด็กจะให้
ซึ่งไม่ยอมกลับหัวดึงออกมานี่คือถ้าเป็นแม่นาคคือ

โชคดีที่ผัวกับเมียนั้นส่งโรงพยาบาลทัน
ทั้งแม่และเด็กก็ได้รับความช่วยอย่างปลอดภัย

ให้มาทำเดินทางมาถึงก็เอ้า
บอกว่าอ้อมเนี่ยทารกยังไม่กลับหัวออกมาเลยออกมาเลย

ก็กระตุ้นให้ทารกกลับหัวบีบเค้นไปมาปรากฏว่า
เด็กไม่กลับหัวเอาของออกมาเอาขาออกมาก่อน

แล้วขาหักเป็นสีม่วงเลยนะฮะตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยเด็กตอนในระหว่างนั้นเขาบอกว่า
ตื่นตนกมากแล้วหมอตำแยก็ช่วยอะไรไม่ได้
พ่อกับแม่เขาก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลเลย
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับยายหมอเนี่ยนะ
ทำไมไม่ไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรกนะ ก็ก็ก็
ลูกคาอยู่ในช่องคลอดแก ยังออกไม่ได้สิเออ
ส่วนโฆษกโรงพยาบาลก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นคดีฉุกเฉินเป็นเรื่องฉุกเฉิน
หลุดมดลูกออกมาแล้วอะ เออตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ ใช่ไหม
ตอนนี้คือพ่อแม่เขาบอกตามเทรนด์มีเทรนด์

ไม่ต้องพึ่งโรงพยาบาลเป็นไงล่ะ

คนก็เชื่อเออ
เอามันเป็นเทรนด์ที่แบบว่าตอนนี้ต้องไปเอาแต่เขา

อย่างนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่มีหมอปัจจุบันตาย
ตายสิ คุณม้าวาเลนไทน์ทำอะไรฮะ แม่ทั้งลูก
ปีนี้ ไม่รู้ไม่อ๋อ ไปไปเชียงใหม่ ไปกับพวกกลุ่ม ไปกับใคร
ของฉัน ป้าชลีไปไหม อ๋อแฟนไปไหม อ๋อป้าชล ไปไหว้พระ นี่ ไหว้ไหว้พี ระเหรอคะไม่ กิน โอ้ ไม่ไป ขำๆ เที่ยว
หลายคนเกิดความสงสัยหลังจากที่คุณกู่เอกสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ผู้กำกับโรคจิตจริง

เมื่อก่อนทำมิวสิกวีดีโอให้ปานธน
ชื่ออะไร พร คุณปู เอกสิทธิ์นี่ค่ะ
ใบเตย ใบเตยกระแต แรงๆนั่นคือเขาหมด อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งนั้นเมื่อก่อน เอาดาราเล่นเอาดาราดังๆมาเล่นจริง
ชอบไปอยู่ไปอยู่กองเขาสนุกเหรอคุณแม่
บีฟชัดเจนว่าเอาเท่าไหร่แค่นั้นจบ
แล้วดารา ทุกคนรักแล้วแบบว่าถึงขนาดทุกวันนี้ดังพันกรมาทำเอ่อค่ายเพลง ถ่าย วันเดียว โอ้เลิศ
ใช้คำว่าค่ายเพลงเนาะ ก็ยังต้องใช้คุณกู่เอกสิทธิ์
ก็นั่นคือคุณกู่เอกสิทธิ์สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว

ออกกองวันนี้เกิดเหตุการณ์เสียขวัญสั่นประสาท

ก็มีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ยนะเข้ามาถามถ่ายด้วยความเป็นห่วงสงสัยว่า
ดิฉันรู้ดิฉันสัมผัสได้
ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ
พี่ คุณป๊อกเขาว่าอย่างนั้น

ใช่นี่ไงหนูผีหายไปนาน
จะคิดถึงหนูผีบ้างไหมครับพี่
เรื่องสดยิ่งกว่าตลาดปลาห้วยขวาง
เมื่อนางเอกพลิกบทบาทรับบทนางเท
ไม่รู้ว่างานนี้ใครพังเมื่อกองการแสดงนัดแนะทีมงาน
พร้อมตัวแม่ตัวพ่อทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คิวหายากยิ่งกว่าหน้ากากอนามัยราคาสามบาทฮะ
ตอนแรกก็ดูลาบรื่นคิดว่างานนี้ก็ปกติทั่วไป
แต่ไงมาถึงกองนางก็งงที่ได้เล่นพร้อมบนงุบ
บทนางเอกพลิกเป็นนางเท นะ ขับรถวิบหายไปเลยเจอแบบนี้
งงกันทั้งผู้กำกับทั้งสวัสดิการกองถือเป็นการพลิก
บทบาทครั้งสำคัญที่น่าจับตามองของนางเอก
ฟรีแลนซ์เมืองไทยคนนี้เรื่องนี้เป็นแค่นิทาน
เพลินนะคะอุ๊อินางก็บอกอย่างนี้ทุกคนก็บอกว่าอะขวัญอุสามณีนั่นแหละ
ล่าสุดแม่แอ๊วนะฮะแม่แอ๊วปรานีเนี่ยแม่ของคุณขวัญก็ออกมา
โพสต์คำคมเตือนใจลงไอจีอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความว่า
ถือของมันหนักมือ ถือสา มันหนักใจ ปล่อยของมันเบามือ ปล่อยวะ
แม่บอกปล่อยวางมันเบาใจ ก็เลยปล่อยหมด แต่ฉันไม่เข้าใจ ฮะ
เกี่ยวอะไร ไม่ก็คือต้องบอกก่อนว่าคือคนก็พอเป็น
นางเอกหน้าฝอคือก็เขาก็โยงถึงน้องขวัญ
เพราะน้องขวัญเป็นหน้าตุ๊กตาไงเป็นหน้าดูฝรั่งแต่จริงดูเป็นแขก
มากกว่าไหมแม่ เออเราเหมือนเหมือนแขกขาวเหมือนแขกสวยๆอะแขกแบบ
คุณแม่โทรถามพี่กู่หน่อยสิพี่กู่ว่างอยู่ ไม่ว่างไม่ว่างทำละครอยู่
อยู่กับอาร์ตพศุตม์อยู่ตอนนี้ ไม่เอาสิเธอโทร แต่พี่กูทำห้าเรื่อง ทำเยอะ เดี๋ยวก่อน
ภายในเจ็ดวันแต่หนูคิดว่าไม่ใช่ละครยาว มีวันว่างพี่
ต้องเป็นละครแบบสั้นที่แบบที่สามารถแบบรับเชิญนางเอกฟรีแลนซ์ได้
ได้ทุกคนอะ ที่ที่สังเกตดูเนี่ย เพราะนางเอกดาราเยอะมากเหรอ
กองพี่กูเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเป็นแบบเป็นสั้นเนี่ยเขาก็จะถ่าย

คิวประมาณแบบอะห้าหกวันเสร็จ สี่ห้าวันเงี้ยเสร็จ ไม่นั้นละครยาว ตายแล้ว ตอนอะ สิบสิบสิบกว่าอยู่
ไม่ละครละครสมมติ Club Friday ก็สิบกว่าอะไรเงี้ยแต่เขา Club Friday มีกี่ตอน สี่ตอนสิบกว่าวัน บ้า ไต่เลว ขอแค่ห้าหกคิวคุณแม่ ขอแค่ห้าหกคิว จะถ่ายอะไรกันนานพี่ อืมมดดำมดดำทำอะไร
ก่อนทำอะไรก่อนสุดมันมันทำให้เข้าใจเรื่องละครอีกต่อไปแล้ว ช่วงพักเบรกห้าทีเนี่ยคุณแม่
โทรหาพี่กูหน่อย เขาพักก่อนใช่ไหม เอาเบรกก่อน

ก็เรียกว่าตอนนี้โลกสีชมพูมากเลยทีเดียวนะคะ

เขาก็แต่งงานเข้าพิธีไปแล้วนะ

ตอนเช้า ตอนประเพณีไทยนะคะ
แต่ตอนนี้เขาก็กำลังจะรู้สึกเลี้ยงรีเซปชั่น

วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะนะคะ
ที่โรงแรมอะไรนะส่งการ์ดมาแล้ว อ่านแล้วไม่ทัน
ก็จะเห็นภาพของเขาเนี่ยนะฮะ

สามีเนาะเอาใจภรรยาเป็นพิเศษเลย
อิจฉาศรีริต้ามากเลย

คุณกรเหรอ ครบกร

เราก็แสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนนะคะ

ตอนนี้เขาบอกว่าไลฟ์ของพี่ต้นหอม

ตอนนี้เหรอฮะ เขาบอกดูมูน ต้นหอมเหนียวมาทัน มูนสตาร์ใช่ไหม

อุ้ยโอ้ยรถติดเลยสดที่แถวรัชดานะฮะ

ลาว ตอนสถานทูตลาวนี่ก็สดกันเลยนะฮะ

โอเคครับไปพักพรุ่งนี้เราเจอ